มาดูเรื่องของใบสั่งค้างชำระแล้วไปต่อทะเบียนได้ไหม
บางคนบอกว่าโดนตำรวจประทับประทับลงมาในใบสั่งค้างชำระเลยว่า
อายัดต่อทะเบียน เรื่องนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรคุณผู้ชม ครับ
เพราะว่ามีคลิปเนี่ยเผยแพร่ในโลกออนไลน์ตำรวจชี้แจงถึงเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งคลิปที่เผยแพร่เป็นคลิปนี้เลยค่ะ การประชุมตำรวจ
มีพันธุ์ตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศอธิบายถึงระเบียบการออกใบสั่งจากกล้องวงจรปิด
แล้วย้ำด้วยนะคุณผู้ชมว่าตำรวจไม่สามารถดำเนินการอายัดทะเบียน
เสียภาษีรถประจำปีได้ ห้ามตำรวจปั๊มตราอายัดทะเบียนลงในใบสั่งค้างชำระ
คือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการทำแบบนี้
เพราะว่าเป็นการขู่ให้คนกลัวไงโดนใบสั่งถ้าเกิดไม่ไปจ่ายเนี่ย
เดี๋ยวโดนอายัดทะเบียนรีบไปจ่ายตังค์ดีกว่า
ทะเบียนต่อภาษีอะไรทำอะไรไม่ได้นะพอสิ้นปีอะไรแบบนี้นะ
คลิปนี้ถูกส่งต่อทางไลน์เยอะนะ
โอ้หลายกลุ่มบอกว่าเอาออกมาชี้แจงให้ประชาชนแล้วนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามติคอรมอเนี่ยนะคะ
ชะลอให้การบังคับใช้ระเบียบนี้ชะลอไปก่อน
จนกว่าเรื่องของการเชื่อมต่อระหว่างทางกรมการขนส่งทางบก
กับทางสตชหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะพร้อม
แปลว่าอะไรตอนนี้ข้อมูลมันยังไม่ลิงก์กันไงคะ
ดังนั้นถ้าสมมุติเกิดว่า เอ่อ ไป ไป ไป ไปประทับตา ไปประทับตาเนี่ย
ถือว่ามีความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา
เพราะว่าไม่มีอำนาจแล้วมาแอบอ้างว่ามีอำนาจ
ถ้าเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้นี่เจ้าหน้าที่โดนฟ้องดำเนินคดีได้นะคะ

นอกจากนี้รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
นายกมลบุรณพงศ์ก็บอกด้วยค่ะ
บอกว่าเจ้าของรถยนต์ทั้งที่มีใบสั่งแล้วก็ไม่มีใบสั่ง
รวมถึงผู้ที่ยังค้างค่าปรับของตำรวจ
สามารถมาต่อภาษีได้ตามปกติ
เพราะว่าระบบทางขนส่งเองเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมต่อ
ก็เลยไม่รู้ไงว่าคันไหนมีใบสั่งคันไหนไม่มีใบสั่ง
ก็ถ้าเกิดว่าหลังจากพัฒนาระบบเสร็จแล้ว

คาดว่าจะเสร็จในปีงบประมาณ หกสิบเอ็ด

คือแปลว่าระบบเชื่อมต่อเสร็จเดี๋ยวก็จะมีการประสาน

คราวนี้แหละใครไม่ไปจ่ายใบสั่งต่อทะเบียนไม่ได้นะจ๊ะ
แต่ผมว่าข่าวที่มีการขู่กันก่อนหน้านี้ผมว่าก็ดีนะ

ไม่เสียค่าใบสั่งต่อทะเบียนต่อภาษีไม่ได้นะ
แล้วจะง่ายกว่านั้นไหมถ้าเกิดว่าทำให้ไม่โดนใบสั่ง